ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับพระเอกไม้เลื้อยชาคริสแย้มนามของเรา
ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นการร่วมทุนสร้างระหว่างไทยลาวและกัมพูชานะคะ
ซึ่งเป็นภาพยนตร์ร่วมทุนสร้างกับอีกสองประเทศเพื่อนบ้านได้แก่ลาวแล้วก็กัมพูชา
โดยเจ้าตัวหนุ่มชาคริสเนี่ยยังได้รับบทนักแสดงนำอีกด้วยนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีนักแสดงมากฝีมืออีกหลายประเทศหลายคนอาทิบาร์บี้ปิยมาศ
นางเอกชื่อดังของลาวนะคะวายฮังพระเอกระดับซุปตาของกัมพูชา
รวมถึงซันโก่งเสื้องนักแสดงจากเวียดนามด้วยนะคะ
พร้อมด้วยนักแสดงจากประเทศไทยมาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวความรัก
และมิตรภาพดีของผู้คนต่างชาติต่างภาษา
โชคชะตานำพาให้มาเจอกันในเทศกาลปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์นั่นเองค่ะ
เป็นเรื่องราวที่มีหัวใจที่ดีที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมขนบธรรมเนียม
ประเพณีซึ่งจริงแล้วมันเป็นประเทศเพื่อนบ้าน
หรือแทบจะแน่นแฟนคือผมว่ามันก็คือพี่น้อง
ซึ่งเราใช้ความรักเป็นสื่อของการเล่าเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็รู้สึกว่าประทับใจหลายทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงรู้สึกดีใจอีหลี
แล้วก็ภาคภูมิใจอีหลีแล้วถือว่าเป็นโชคดีของบี้เลย

ก็ที่วางแผนไว้ก็นี่แหละครับทั้งลาวทั้งกัมพูชา
แล้วก็อีกหลายประเทศถ้าเขาซื้อเราเราไปครับผม
สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมมีกำหนดจะเข้าฉายในปลายปีนี้นะคะ
แล้วก็จะนำไปฉายในประเทศเพื่อนบ้านต่อไปตามลำดับอีกด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการร่วมทุนสร้างระหว่างไทยลาวและกัมพูชา
นักแสดงแต่ละคนเนี่ยถือว่ามีชื่อเสียงในบ้านเขาเหมือนกันนะคะ